ต่อกันที่ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็หวังนะคะว่าในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายเดือนนี้จะมีคลื่นลูกใหม่แจ้งเกิดซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยค่ะ
นายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลหรือว่าบิ๊กป๋อมนะคะประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าฟุตซอลในปีนี้ก็มีหลายรายการที่สำคัญซึ่งในศึกชิงแชมป์อาเซียนที่จะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพถือเป็น
ที่เรื่องงบประมาณการพัฒนาฟุตซอลทีมชาติไทยปีนี้นะคะนายอดิศักดิ์ก็กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าได้รับการอนุมัติจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วซึ่งวางงบประมาณไว้ประมาณยี่สิบล้านบาทเพื่อเตรียมทีมฟุตซอลทีมชาติไทยทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงค่ะ